สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เขาบอกนี้พี่มดเซ็กซี่จะตาย โอเคจบค่ะ
บางวันลงมาถึงนี่ นี่คือเสื้อมดดำเองใช่ไหม

ไม่รู้ว่าเขาเขาซื้อซื้อมา อันนี้ออกป่ะ

โอเคลูกอยู่แล้วโอเคจบแล้วลูก

คือตอนนี้ คนกรุงบอกว่าวันนี้น่าจะน่าจะโอเคฝนน่าจะไม่ตก ร้อนมาก

แต่ลมแรงนะมิ้น ลมแรงใช่ไหมคะ

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาบอกว่า
คือแม้ว่าอากาศจะดูน่าไว้ใจแต่เราก็ยังวางใจไม่ได้
เพราะมันอาจจะมีฝนตกน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำท่วมขังระยะสั้น
น้ำป่าไหลหลากก็อาจจะมีเขาก็เลยออกประกาศเตือนแต่ละภาคนะคะ
ภาคเหนือนี่มาก่อนเลยสุโขทัยเขาระบุเลยนะ

พิศนุโลกคืออำเภอเนินมะปรางนครไทยชาตรการ
แล้วก็เพชรชบูรณ์อำเภอเมืองเขาค้อชนแดนวิเชียนบุรีแล้วก็น้ำหนาว
ส่วนอีสานค่ะโคราชอำเภอเมืองปากช่องวังน้ำเขียว
ศรีสะเกดอำเภอขุขันขุนหารกันทรลักษณ์
อุบลราชธานีอำเภอเมืองน้ำยืนนาจลวยเขมราชสว่างวีระวงศ์แล้วก็ศรีเมืองใหม่
ส่วนภาคกลางที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
นครนายกอำเภอเมืองปากพลี ปราจีนบุรีกบินบุรี นาดีประจันตคาม
สะแก้วตาพระยาอรัญญประเทศเขาชะกันวังน้ำเย็น
ฉะเชิงเซาท่าตะเกียบสนามชัยเขตชลบุรีอำเภอเมืองบ่อทองบ้านบึงศรีราชาบางละมุง
ระยองอำเภอเมืองบ้านค่ายแกลงแกลงนี่ตอนนี้ยังไม่หายเลยนะมาใหม่อีกแล้ว
จันทบุรีทุกอำเภอค่ะตราดทุกอำเภอนะคะ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งแล้วก็น้ำท่วมขังเนี่ย
ก็จะมีถ้าภาคเหนือก็จะเป็นพะเยา ตาก พิษณุโลก อีสานเป็นหนองบัวลำพู มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ขอนแก่น โคราช สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบล
ภาคกลางมีสิงห์บุรีอ่างทองอายุทยา ปฐุมธานี สมุทรปราการจันทบุรีแล้วก็กรุงเทพอันนี้ต้องระวังเหมือนกัน
คือจริงถ้าเรื่องของฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเนี่ยกรุงเทพยังไม่ค่อยมีภาคกลางก็จะเป็นขอบนอกๆแต่ว่าถ้าเป็นที่ระวังเรื่องน้ำล้นตลิ่งเนี่ย
ก็ตรงไหนที่ติดแม่น้ำอะค่ะก็ต้องเฝ้าระวังทั้งหมดเลยนะคะ อืม
หลายคนอยากไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนค่ะ
เป็นยังไงเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
น้ำไหลลงสู่เขื่อนลดลงนะคะถือเป็นข่าวดี
เขาบอกว่าลดลงกว่าวันที่ผ่านมา ห้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ยก็เริ่มระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อน
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีหรือว่ายี่สิบสี่ล้านลูกบาทเมตร
ก็ลดลงกว่าเมื่อวานสามสิบเจ็ดลูกบาทเมตรนะคะ
ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชุลสิตตอนนี้เนี่ยสามร้อยแปดสิบสามล้านลูกบาทเมตร
ก็เท่ากับร้อยละสามสิบเก้าความจุของเขื่อน
แปลว่ายังเก็บได้เยอะ นี่แค่สามสิบเก้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ใช่พอลดลดการระบายน้ำลงเนี่ย ยังอีกเยอะ มันแตกต่าง จากปี ห้าสี่ อืม
เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ที่จะไปสมทบกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยลดลงไปด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ฝั่งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าไม่เสี่ยงต่อการถูกน้ำล้นนะคะถ้าจะมีการระบายน้ำเพิ่ม
อันนี้ย้ำว่าถ้ามีการระบายน้ำเพิ่มนะแต่ถ้าฝนตกหนักเพิ่มอันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ซึ่งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย
เขาก็จะแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำได้ทราบล่วงหน้านะคะ
ว่าจะมีการระบายน้ำเมื่อไหร่เพื่อที่ประชาชนจะได้เตรียมตัวแล้วก็ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
เขาบอกว่ามีเรื่องของที่หลายคนกำลังให้ความสนใจก็คือไต้ฝุ่นนันมาดอล อืม
ถล่มไต้หวันกับญี่ปุ่นแบบหูราบแบบราบจริงๆหลายคนเห็นคลิปในโซเชียลอะ

แผ่นดินไหวเอ่ยญี่ปุ่นอบพยพคนเป็นแบบหลายล้านคนเลยนะคะ
เขาเผยภาพความน่ากลัวของไต้ฝุ่นนันมาดอร์ค่ะ
เขาบอกว่าลูกนี้เป็นลูกอันตรายเพราะว่าเขาเทียบเป็นไต้ฝุ่นระดับ
สี่ ซึ่งโอ้โหใหญ่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีเลยก็ว่าได้อะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันกำลังเคลื่อนตัวมุ่งสู่คิวชูนะคะ

แล้วจะไปขึ้นฝั่งที่คาโกชิมะทางใต้สุดของเกาะคิวชู

หลายคนเห็นแล้วหลายคนก็คือแชร์กันเยอะเหมือนกัน

ใช่ตะวันแผ่นดินไหวด้วยเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบกว่าศพ
ซึ่งเอาจริงเรารู้กันฮะเมื่อวานเป็นวันพระเนาะถ้าเป็นคนไทยถูกต้องไหมครับ
ดูว่าอะไรเกิดขึ้นในทวีปเอเชียของเราบ้าง
ญี่ปุ่นพายุเข้า ไต้หวัน ค่ะ ค่ะไต้หวันก็โดนอืม รอบอะ บ้านเราใช่ไหมหรือยังไงนะ

มันบางคนบอกว่าเฮ้ยอย่างที่นักวิทยาอย่าลืมนะฮะเราเบื่อเวลาได้ยินคำว่าโลกร้อน

มันเบื่อมันรู้สึกไกลตัวเรื่องปลูกต้นไม้เรื่องการปล่อยหมดเลย
เรามาอันนี้แต่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
แต่นักวิทยาศาสตร์เขาพูดคำนึงว่าไงรู้ไหมเนี่ย น้ำแข็งมันละลายเร็วมากกว่าการคาดการณ์ถึงสองเท่า
อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่เขามีประชุมกัน เขาบอกว่ามันละลายเร็ว ค่ะ
เราก็คิดว่ามันละลายเร็วประเทศเราร้อนจะตายจะไปเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็ง
ไม่ถึงแน่อะไรอย่างนี้มันก็ไหลลงมา
ภูมิมันแบบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้คุณดูสิฮะว่าสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
ก็เนี่ยที่ฝนตกหนักที่บ้านเราน้ำท่วมหนักในรอบหลายปีก็นี่แหละค่ะ
ปีนี้ประเทศไทยอะอากาศเขาบอกมีถ้าอากาศเราหนาวสุด
เพราะว่าสมดุลเนี่ยมันมีไว้ให้เราแล้วเหมือนกับว่าทางนู้นเขามีภูเขาน้ำแข็งใช่ไหม
มันก็จะทำให้พระอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยเนี่ยร้อนอยู่ประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดพอเขามีการละลายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้โลกร้อนอย่างที่บอกไงมันคือมัน
จริงมันมีผลกระทบทั้งระบบอะค่ะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหลานเราไปเยอรมันไปทำงานเขาบอกเลยนะ เขาบอกว่า ร้อนนะร้อนด้วย ร้อน
แล้วคนเวลาซื้อของซุปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเขาจะสิ่งแรกที่เขาดู
เขาจะดูที่ขวดบรรจุภัณฑ์ก่อนว่ารีไซเคิลได้ไหม
ถ้ารีไซเคิลไม่ได้เขาก็จะไม่ซื้อกันเลยนะ
เขาไม่เขาไม่เขาไม่เลยคือเขาแบบมีจิตสำนึกตรงนี้มาก
แล้วก็ รัฐบาลเขาก็ให้การสนับสนุนว่าสินค้าที่เป็นรีไซเคิลเฉพาะขวด เป็นไงแล้ว
เนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินได้เชื่อไหมหลานเราอะ
ค่าผงซักฟอกกะปิน้ำปลาเล็กน้อยมันไม่ใช้เงินตัวเองเลยนะ
เก็บขวดขายเพราะว่าเขายินดีเลยเขายินดีแบบว่ารับซื้อแบบง่าย
เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องส่งเสริมเหมือนกันเนาะ

คุณดูดีนะฮะเมื่อวานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นญี่ปุ่น

บอกว่าวันนี้ไทยรัฐเราได้เอานำเสนอไปแล้วความน่ากลัวของพายุ

จุดห้า ห้าจุดห้า อุ้ยแรงนะ

แล้วแน่นอนก็บอกว่านับว่าเป็นความรุนแรงแล้วก็สามารถรู้สึกได้ถึงกรุงไทเปย์

หลังจากเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวานเนี้ย หกจุดเก้า นะฮะ
หรือถ้าจนกว่าสร้างความเสียหายเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้คือแบบมันปั่นป่วนไปหมดเลยถูกต้องไหม
ผลกระทบเนอะ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นคือเขาอบพยพคนที่เกาะคิวชูไปสี่ล้านแล้ว
ก็คือต้องอบพยพออกก่อนเลยเพราะว่าพายุมันจะขึ้นที่นั่น

ทางใต้เนอะ ตอนนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเจอพายุ

คือใต้สุดใช่ไหมมิ้นหนูไปเรียนมา เออไม่ไม่ไม่
ไม่ใต้สุดค่ะแต่ว่าอยู่ทางตอนใต้

ใช่ค่ะเขาบอกว่าไต้ฝุ่นลูกนี้เป็นลูกที่สิบสี่ของญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นนี้
จริงช่วงเดือนนี้ค่ะจริงช่วงประมาณสักตุลา
จริงมันจะเข้าตุลานะเริ่มตุลา มันจะหนาว

เพราะมันจะเป็นเปลี่ยนจากหน้าร้อนจะเข้าหน้าหนาว

บางทีก็จะเข้าแบบประมาณปีนึงตกประมาณสักแบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเขาเป็นเกาะเขามีโอกาสเจอพายุมากกว่าเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เฝ้าระวังแล้วก็มีการให้ประกาศอบพยพกันไปแล้ว

พี่น้องชาวทุกคนเลยถ้าสมมุติเราไล่เรียงกันแต่ละจังหวัดเป็นอะไร
ส่งทวิตเตอร์มาพูดคุยกับเราได้เนาะ ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องทุกวันจันทร์
รักษาการนายกเขาจะลงพื้นที่

เขาวีดีโอคงวีดีโอเขาใช้ทุกเทคโนโลยีเลย
ใช่ไหมพลเอกประวิทย์ดูกระฉับกระเฉงขึ้นเยอะเหมือนกัน

ต้องใช้คำว่าณวันนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี
เดินทางไปที่สนามบินเนี่ยโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
คุณสุชาติชมกลิ่นแล้วก็ถือว่าเป็นแก่นำพักพลังประชารัฐ
นี่คุณดู นี่ มาแล้วนี่
นะฮะแล้วก็วันนี้ว่าที่ผู้สมัครให้การต้อนรับจากนั้นก็นั่งรถเนี่ยนะครับ
เขาบอกไปดูทะเบียนรถท่านรองกันเนี่ยเจ็ดสองสี่ศูนย์เนี่ยกรุงเทพเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำ
ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ผู้สื่อข่าว รายงานว่าระหว่างรับฟังการบรรยายสรุปโครงสร้างเสริมสร้าง
ศักยภาพมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยเพื่อพัฒนาจังหวัดนราธิวาสเนี่ยพลเอกประวิตรนะฮะ
ก็ได้ฝากวิทยาลัยดังกล่าวเนี่ยให้ดูแลเรื่องภาษาไทยโดยทำยังไงก็ได้ให้เด็กในพื้นที่เนี่ยใช้ภาษาไทยให้ดีหน่อย
อะ ต้องช่วยหน่อย ใช่ไหม ไหนดูสิ อันนี้แกรับฟังรายงานอยู่อ๋อ
แต่ก็เดินกระฉับกระเฉงมากขึ้นก็บอกแหมตั้งแต่รักษาเป็นรักษาการนายกเนี่ย
ดูสุขภาพท่านแข็งแรงขึ้นดูกระฉับกระเฉงมากขึ้น ก็ดูแข็งแรงขึ้น
เนี่ย ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวดู อะ เนี่ย นี่มาแล้วเห็นไหมเดินเอง
ช้านิดนึงแต่ว่าเดินเองได้ไม่ต้องแบบมีคนคอยพยุงแขน
มีเสียงไหมลูกเนี่ยนี่ไง
นะฮะแน่นอนซึ่งเขาบอกว่า ส่วนใหญ่อะ
ตรงที่เขาไปวันนี้ที่ท่านลองไปลงพื้นที่เนี่ยเขาจะใช้ภาษามารยู
ค่ะ เออพลเอกประวิตรก็เลยบอกเนี่ยเราควรจะมีภาษาไทยนะ
เป็นภาษากลางนะฮะจากนั้นพลเอกประวิทย์เนี่ยก็พูดคุย
กับผู้เลี้ยงโคเพราะแถวนั้นก็จะผู้เลี้ยงโคกับโคกันเยอะถูกต้องไหมครับ
ผ่านระบบ video conference กับเกษตรกรชาวอำเภอรามันเนี่ย

ซึ่งเกษตรกรก็ได้รายงานถึงความก้าวหน้า
ของการดำเนินการพร้อมกับขอเสาไฟฟ้า
เขาบอกว่าขอท่านรองเนี่ยขอเสาไฟฟ้า

ตอนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า

กรประสบความสำเร็จในการดำเนินการตามแผนเนี่ย
นะฮะก็มีการขอบคุณนะฮะ
พอใจมากครับท่านนายก

ก็ขอบคุณท่านนายก

แต่เป็นรองนายก

แต่เขาเป็นรองนายกนะฮะวันนี้

แล้วก็ดูแบบลงพื้นที่ทุกวันจันทร์ใช่ไหม

แล้วก็ค่อนข้างเห็นผ่านหน้าสื่อบ่อยขึ้น

ข่าวน้ำทงน้ำท่วมแล้วที่มีวีดีโอคอลไปช่วย
เหลือคุณยายแขมบังละวีดีโอคอลหาฮีโร่ที่ช่วยน้องๆที่โดนไฟดูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ติดตามกันว่าหลังจากนี้มันก็ใกล้ร้อยแปดสิบวันแล้วนะน้องเนาะ

ลงค่ะลงคือหลังจากที่หายไปสามสัปดาห์กว่า

แต่ว่าลงไปในฐานะเอ่อ

แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเฉย

อืม

เมื่อวานนี้มีการพูดถึงดาราปอปาปอเปอ

มีการไปขุดรูปเมื่อสิบสามสิบสี่ปีที่แล้ว

กัญชัยลงว่าผู้มาก่อนการ

สมัยก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโฆษณาอยู่นะฮะ

เขาจะคอยอัปเดตข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้มันหายไปจากกระแสสังคม

จริงตอนเคสกระทิงเขาก็เปิด

นี่แกดูสิ นี่ไง ทั้งคู่เลยนะสองคนอะ

มาก่อนการตอนนั้นพี่คุยกับเขาเรื่องอะไรนะ

นี่ไง น่ะ

ศัยกรรมเป็นสิบเจ็ดครั้ง

รอบแรกสุดที่เขาออกทีวีออกสื่อ

แต่ตอนนั้นน่ะหนังสือแพลวสุดสัปดาห์

เราย้อนกลับไปเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วอะ
การทำศัลยกรรมบ่อยๆเนี่ยนึกออกป่ะมันเป็นเรื่องแปลก มันยังไม่ได้กว้างกว้าง ยุคนั้น ยุคนั้นใครทำจมูกห้าหกรอบนี่โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคือ แบบเฮ้ยทำไมวะ อืม ยุคนั้นเนาะในตอนนั้น ประหลาดเออ

คอนเทนต์ก็จะเอานำมาเล่ากันหมด

เปลี่ยนนะอภิรักษ์อะเขาเป็นหนึ่งในนั้นค่ะเขาเป็นหนึ่งในนั้น

การทำศัลยกรรมมันเป็นเรื่องแปลก

การที่แบบเอากระดูกหลังหู

พี่พูดมาก่อนการจริงนะพี่สองคนเนี่ย

แม่แม่จำหนูนะอะไรลูกลูกปู
แม่มีอาคมแต่มันก็แพ้ทัวร์ลงนะแม่
อาคมมันสู้ทัวร์ลงไม่ได้นะแม่
ต่อให้แม่มีอาคมหรือเราไปขอพรจากไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เวลาทัวร์ลงมันน่ากลัวกว่าอาคมนะแม่
รกไม่อยู่ จริง นางนาง อ๋อน้องปูบอก
เล่นหนังอยู่ที่ฮอลลีวูดจริงนะ
ใช่รับบทเด่นคุณดูมันสิบสี่ปีผ่านไปอะ
แล้วพี่ก็กลับมา เป็นข่าวคนที่เป็นข่าวโด่งดังอีกรอบหนึ่ง

ถ้าพี่หนุ่มไม่ออกก่อนปีที่แล้วสิบเจ็ดปี

แล้วก่อนตีท้ายครัวล้วงรับตับแตกนี้ก่อนตีท้ายครัว

จริงพี่ต้องอยู่เขาไปจนกว่าจะหาไม่แหละ

แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าคู่กันอย่างนี้นะคู่กันทุกวันด้วยนะเมื่อก่อน

คือแบบว่าคู่กันทุกเย็นแล้วก็มีรายการอาทิตย์ก็ไปตีท้ายครัวพฤหัสก็ลงรับ
เมื่อก่อนเนี่ยคืออย่างนั้นเลยนะเช้าเย็นเลยนะ

คือวันนี้เพจดังพูดถึงว่าโอเค
เรามีการเปิดเผยชื่อดาราคือเพจเขาไม่สามารถหยุดได้หรอก

ใช่เพราะว่าคือคือทำคนตายในที่นี้

แต่เอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ทุนคืน
ไม่มีเงินรักษาสุดท้ายเขาตายป่วยตายอะไรอย่างนี้
ทีนี้นี่ค่ะล่าสุดมันคือข้อความนี้

คือก่อนหน้านี้เขาบอกเรื่องโยงดาราปอที่มีกระแสข่าว
หลายคนก็เดาว่าปอคือใครแล้วเขาก็ออกมาใบ้เพิ่มเนี่ย
มีข่าวลือว่าปอคือผู้ชายนะครับ
งั้นอาจจะเป็นแล้วเขาก็พูดชื่อมาเลยว่า
ปราบประดนแฟนใหม่ของเมียเก่าอภิรักษ์
ทีมยึดทรัพย์ถ่ายรูปกับของกลาง
คันนี้ราคาน่าจะยี่สิบล้านยึดได้ที่บ้านปราบแถวราชบุรีมั้ง
ด้วยความที่เขาเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษใช่ไหมคะ

สามารถที่จะตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นดักฟังปลอมตัวแฝงตัว
ปลอมเอกสารเพื่อสืบข่าวอันนี้ที่เพจบอกนะ
ใครจะสู้ใครจะหนีคิดดีนะครับ

ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
แล้วก็เป็นกระแสเป็นข่าวขึ้นมาใช่ไหมคะ
ยกตัวอย่างเอากระทิงกับบอลก่อน
กระทิงกับบอลมีการแจ้งล่วงหน้าว่าจะเข้ามาพบพร้อมกัน
แต่ยังไม่ได้ติดต่อมาบอกแบบแน่ชัดว่าจะเป็นวันแล้วก็เวลาไหน
ทั้งคู่ต้องเข้ามายื่นหนังสือแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่หลักใจความสำคัญของการทำคดีแชร์ก็คือว่า
ต้องแยกให้ออกต้องดูให้ชัดว่า
คนที่เราดึงเข้ามาสอบสวนสืบสวนเนี่ย

เขาอยู่กลุ่มผู้เสียหายหรือเขาอยู่กลุ่มผู้ต้องหา
อันนี้คือสิ่งที่ยากแต่ต้องแยกให้ได้
ซึ่งเลขากระทรวงยุติธรรมเลยบอกว่า

ถ้าอยากให้สิ้นกระแสสังคมจริงไม่คลุมเคลือก็สามารถเข้ามาชี้แจงในฐานะพยานได้
ส่วนประเด็นกระทิงกับบอลที่ว่ามีผังออกมาเหลืองเป็นแม่คงแม่ขายอะไรแบบนี้
จะมีความผิดด้วยไหมก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานนะคะเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
แต่ทีนี้เขาเตือนมาเหมือนกันนะคะคือชาวโซเชียลเวลาข่าวเวลาแบบมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
บางทีมันแชร์ไวส่งไวส่งบ่อยอะไรอย่างนี้เขาก็เตือนมาเหมือนกันว่า
เวลาแชร์โพสต์เกี่ยวกับนักแสดงไม่ว่าจะคนไหนก็ตามนะคะ
จนเขาได้รับความเสียหายเนี่ยระมัดระวังด้วย
เพราะณตอนนี้เนี่ยรายชื่อนักแสดงที่ออกมาทั้งหมดยังไม่มีใครเป็นผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นถ้าคุณโพสต์อะไรไปเนี่ยทำนองว่าแบบเนี่ยเขาคือผู้ต้องหาหรืออะไรแบบนี้เนี่ย
คุณมีสิทธิ์โดนฟ้องหมินประมาทได้ เขามีสิทธิ์ฟ้องคุณได้แน่นอนนะคะ ใช่
เพราะว่าทางต้นสังกัดของนักแสดงเนี่ยเขาก็มีทีมกฎหมายคอยรวบรวมข้อมูลอยู่
จะมารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเคสตัวอย่างแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะ
ทีนี้กรณีเคสของคุณปราบประดนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ายัง
ตามตัวว่าตอนแรกบอกเป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นผู้ชาย

ปรากฏว่าจนมีการเฉลยออกมาตอนบ่ายกลางคืนมั้งว่าเป็นผู้ชาย

ไม่รู้ก็คือคุณปราบประดนเขาบอกเขาเตรียมตัวแล้วล่ะ
ที่จะแบบว่าล่าสุดเขาบอกเขาเตรียมทนายที่จะกลับมามาชี้แจงมาชี้แจงเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าเขาก็เสียหายเหมือนกัน
อืมใช่เพราะว่าคือเปิดชื่อมาขนาดนี้อะ
คนก็คือบางทีโซเชียลพออ่านปุ๊บเขาก็เข้าใจไปเลยว่า
อ้าวคุณคือหนึ่งในหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทิงเป็นบอลพี่โตปาประดนหรือแม้กระทั่งดีเจแมนกับใบเตย
มุ่งเป้าที่ป้องนวัดเพราะป้องบอกผมไม่เคยซื้อครับก็จริงอะ
ตั้งแต่ฉันรู้จักอีป้องมาอีป้องก็ไม่ซื้อจริงอะ นึกออกป่ะ
ก็เลยแบบว่าเจอคำถามคือคนไปถามป้องเยอะว่าดาราปอเปล่าคือคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นแหละ
คนถามนะเขาบอกว่าเนี่ยขณะที่ตัวเองกำลังสัมภาษณ์ป้องนวัดเนี่ย
ไปฟังไปฟังเสียงป้องนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เขา ไม่ไม่เคยยุ่งครับไม่เคย อ้าวไม่เยอะอย่างเงี้ย อีกข่าวหนึ่ง มีสาวปริศนาแฉว่า ดาราหนุ่มรูปหล่อหน้าหล่อมาก ซื้อบริการทางเพศค่ะ
ปอปลาอีกป่ะ

เพราะโอ้โหเมื่อวานเมื่อวานทุกคนดูดิ

ก็เขาบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ปอปลาอย่าง

แต่แน่นอนควรจะคิดถึงใบ
กับแมนถึงขนาดมีข่าวเท้าว่าโอเคละใบเตยกับแมน
เตรียมหนีแล้วเปิดอันนี้ คือวันนี้ใบเตยแม้ต้องรอสามสิบกันยายนนี้ อุ้ยวันเดียว กับนายก วันเดียวกับนายกเลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ เมื่อวานเนี้ยใบเตยนะฮะเขาออกมาไล อืมค่ะ ใช่ นั่นน่ะสิ อืม
ปกตินางก็จะไลฟ์ขายของอะไรของนางอย่างเงี้ย นางถึงขั้นปล่อยโฮกลางไลฟ์เลยนะ แล้วบอกว่าเปิดใจ
วันนี้นางพร้อมสู้ยิบตาเลย

ครอบครัวของดีเจแมนพัฒนพลเนี่ยกับใบเตยสุธีวันเนี่ย
ถูกต้องไหมฮะหนึ่งคือร่วมกันนำเข้าสู่ระบบนะฮะ
แล้วก็ คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ถูก อืมพรบคอมใช่ไหมคะ
โดยประการที่น่าเกินความเกิดความเสียหายกับประชาชน
สองร่วมกันกู้ยืนเงินเป็นการช่อกงประชาชน
ล่าสุดใบเตยเนี่ยเขาไลฟ์สดผ่านไอจีของเขาเนี่ย
โดยระหว่างไลฟ์เนี่ยนางร้องไห้
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องทุกคนมาให้กำลังใจ
มีค่ามากสำหรับครอบครัวของเรานะฮะ
ดีใจคนรอบข้างเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวแม่
เขาเรียกตัวเองว่าแม่เนาะคือนางมีลูกนางก็เรียกตัวเองว่าแม่
ทุกคนไม่ต้องห่วงแม่พร้อมพิสูจน์หลักฐานทุกอย่าง
สู้มากสู้ยิบตาเพื่อทุกคนที่รักแม่
เพื่อผ่านทุกอย่างไปให้ได้เรามีไหมลูกเรามีคลิปไม่มีเนอะ
ส่วนเรื่องจะกลับมารับงานเมื่อไหร่คือตอนนี้งานทุกอย่างโดนยกเลิกหมดเลย

ใบเตยบอกว่าแล้วแต่เจ้าภาพเลยตอนนี้ก็สบายเข้าใจทุกคนนะ
ใบเตยพร้อมทำงานทุกวันแต่รู้สึกว่าถ้าอะไรมีกระทบกับงาน
ก็แคนเซิลไปเยอะอยากให้ทุกอย่างคลี่คลายน่าจะไม่เกินเดือนหน้า
ก็คือสิ้นเดือนนี้แล้วก็บอกน่าจะไม่เกินเดือนหน้า
เดี๋ยวจะออกมาพูดทุกอย่างตอนนี้หยุดก่อนเพื่อให้คดีเรียบร้อย
เข้าใจทุกอย่างในระบบแล้วก็เชื่อมั่นในความยุติธรรม

คงเครียดแหละค่ะเพราะว่ากระแสข่าวมันก็กดดันเนาะ
เพราะจริงคือมันก็มีกระแสข่าวก่อนนั้นที่บอกว่าเขาจะหนีจะหนีกัน
แต่เขาก็สุดท้ายเขาก็ออกมาไลฟ์คู่กันถูกป่ะคะว่า
กันทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าสามสิบ หลังจากนี้จะเป็นยังไง
คุณก็ต้องดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงว่าวันที่สามสิบเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
ยังเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะอีกหนึ่งเรื่อง
เอาใกล้ตัวเราหน่อยอันนั้นบางคนคนที่โดนเราก็ส่งกำลังใจไป
เพราะว่าจริงมิ้นทำคนตายเยอะ

คือคนมันคิดว่าไปได้เงินปุ๊บจะได้เงินตอบแทน
ไปกู้หนี้ยืมสินบางคนไม่มีบ้านเหลือเลย
ทุกวันนี้บางคนบอกว่าโอ้โหเอาบ้านไปจำนอง
เพื่อที่จะแบบว่าเอาเงินมา มาเล่น วันนี้ มาเล่นนี่แห ละมาเล่นนี่แหละมา ลงทุน
บางคนเอาเงินสดที่มีทั้งหมดไปลงทุน

อันนี้เราพูดกัน แบบตรง ๆอันนี้คือคน แล้ว และอีกอย่างที่ทำให้สะดุ้งอะคือคนที่เป็นมะเร็งอะ แล้วหวังที่ จะเอาเงินตรงนี้รายได้ตรงนี้เป็นนาย แบบเป็นนายแบบอันนี้น่าเห็นใจจริงๆคนที่ โดนอะ มัน หนักค่ะบางคนหมด เลยอ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
เขารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งปุ๊บนายแบบคนนั้นอะ
เขารู้เลยว่าโอเคตอนแรกปีสองปีแรกมันได้ถูกต้องไหม
แต่ความคนเราเวลาดวงไม่ดีตัวเอง
ไปลงปีที่มันไม่ให้มันจะโกงแล้วอะ
คือมันสองปีสองปีสองปีแรกอะ เขาได้ ได้

ใช่ไหมตรวจไปตรวจมาปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า
เฮ้ยจะเอาเงินตรงนี้รายได้ที่คนอื่นเขาได้กันเนี่ย

ปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลไม่มีเงินเหลือที่รักษาตัวเอง
ไปนอนที่สิริราชเพื่อนเพื่อนนายแบบ
เพื่อนในแบบที่เขาเดินแบบด้วยกันเนี่ย
ช่วยกันส่งไปแต่รักษามะเร็งอะ
ยังไงมันก็ไม่พอหรอกมันยาว

ก่อนเขาตายอะเขาบอกกับแฟนว่าไงรู้ป่ะช่วยไปตามเงินให้ด้วยนะ เนี่ยคำสั่งเสียเลยนะ
ช่วยไปตามเงินให้เขาด้วยนะ คือมินว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เรื่องของจังหวะไม่ดีดวงไม่ดีหรอกคือคนทำอะ คนที่โกงเขาอะ
คือคุณเป็นคนไม่ดีคุณไปโกงเขาไง

ก็ไม่แปลกที่ทำไมคดีนี้ถึงเป็นอาญาแผ่นดิน

ทำไมถึงเป็นคดีที่ไม่มีการลดหย่อนโทษ
เพราะว่ามันคือทำลายชีวิตคนทั้งคนจริง
แล้วแบบจริงที่เพจเขาบางคนเขาหมดเนื้อหมดตัวจริงนะ

เขาคนเราถ้าอยู่ดีหมดตัวแบบ

เพราะว่าหลายคดีในที่สุดแล้วมันก็เงียบไป
ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้มันไม่เงียบ

คือแผ่นดินเอาความให้เรา

มดดำเล่าถึงน้องคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย

แบบคนที่บอกว่าพี่มดรู้ไหมว่าเขาเดือดร้อนแค่ไหน นึกถึงใจเขาดิเขานอน

บอกพี่ขนาดเขานอนก่อนตายอะ

แบบต้องสู้อยู่อย่างพวกเราอะอย่างเหมือน

และอันนั้นเขาก็เตรียมเตรียมวางแผนของเขาในแบบ
ของเขาที่แบบว่าเขาจะไว้รักษาตัวเอง

ถูกไหมประกันยังไงก็ออกให้เราไม่หมด

มันระยะยาวอย่าทำเลยสงสาร
กลับมาเรื่องใกล้ตัวของเรามากขึ้นกว่าเดิม

มันจะออกอีกทีที่แบบรู้จริงคือสิ้นเดือนป่ะ

บ้านที่รู้กันแล้วเนี่ยคุณลองเอามาดู
แต่วันนี้เดี๋ยวรัฐบาลเขาก็มีวิธีการช่วยแล้วนะฮะ
ฟังว่า รัฐบาลเขาจะช่วยอะไรเราบ้าง
มันเป็นประเด็นที่พูดจากันแบบว่า

เดี๋ยวทางรัฐบาลเขาน้อยใจอีกนะว่ามันขึ้นหลักสตางค์นะพี่มด
ถ้าน้อยใจเขาต้องน้อยใจทุกเพจลูกเจอทุกรายการ
ทุกรายการเขาพูดหมดเลย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บางบ้านเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มหลักพัน กรี๊ดแล้วนะ กรี๊ดแล้วนะ คือเอาง่าย
กรณีค่าไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับค่า เอฟ ที สูงขึ้นเนี่ยตอนนี้หลายบ้านเนี่ยประสบปัญหา
ใช้ไฟเท่าเดิมแต่เหมือนค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ใช้คำว่าค่าไฟเขย่งก้าวกระโดด เขย่งก้าวกระโดด
แม้จะเป็นหลักสตังค์เดี๋ยวเราก็รู้ว่าสตังค์ไม่สตังค์ก็สิ้นเดือนนี่แหละ
แล้วจะขาดใจนะฮะโดยในโลกออนไลน์เนี่ยเริ่มมีการโพสต์เทียบบิลค่าไฟนะฮะ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าค่า เอฟ ที เนี่ยจากเดิมเนี่ย
สิงหาคมเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
อันนี้คือสิงหาคมนะลูก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ปรากฏปัจจุบันสิงหาอยู่ยี่สิบสี่สตางค์ กันยายนขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วยโอ้
คุณคิดดูว่ากี่เท่า เอาใหม่สี่สิบสามเหรอคะ
ค่ะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดพี่ตีไปยี่สิบห้าด้วยอะ ยี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วย ยี่สิบสี่เป็น อะยี่สิบห้า
เป็นปัจจุบันเดือนกันยายนคุณจะต้องเจอ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วย
กี่เท่าเนี่ยเกือบสามเท่าวะ
เท่าค่ะสามเท่าถ้วนเนอะ
เท่าด้วยซ้ำเดี๋ยวก่อนนะ น่าจะสี่นะ
หารตรงนี้เลยคือปรับจากเดิมหนูไม่ต้องคิดลูก

ช็อกเนอะพอได้ยินพอได้ยินแจกแจงออกมาคือหนูว่าตกเลข

เดี๋ยวกลับบ้านไปถอดตู้เย็นอีกแล้ว
เทียบกับกันยายนใช้ไฟเท่าเดิม
เพราะเราก็คงไม่ได้ใช้มากเพิ่มขึ้นหรอก

ถูกต้องไหมบางคนใช้น้อยเขาก็ใช้อยู่แค่นั้น
ร้อนไงเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่เปิดฮิตเตอร์เหมือนเมืองนอกกันหรอก
ไหมล่ะเพราะฉะนั้นค่าไฟเราจะอยู่แค่นี้แหละ

ที่มันจะตายอะเขาก็บอกว่าเขาใช้ไฟเนี่ยคือห้าร้อยเจ็ดสิบสี่หน่วย
คือเขาแค่ใช้ห้าร้อยกว่าหน่วยถูกต้องไหมค่ะ
เย็น อืม คุณผู้ชม ส่งมาเยอะเลยค่ะว่าค่าไฟขึ้นทุกบ้าน อืม เปิดเสียบไว้
ก็ทุกบ้าน ต้องขึ้นทุกบ้าน ก็เอะอะก็พี่อะไม่รู้จะโทษใคร
พี่ก็โทษตู้เย็นตลอดเลย เขาเปรียบเทียบบิลค่าไฟนะฮะว่า
ซึ่งเป็นผลจากการปรับค่า เอฟ ที เนี่ยทำให้ต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยเป็นเกือบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท อืมนะ คะ นี่ มีคุณผู้ชมส่งตารางค่าไฟตัวเองมาเลยค่ะ บอ กว่าใช้น้อยกว่าเดิมแต่จ่ายแพงกว่าเดิม เนี่ยเหมือนเขาแบบ เอ่ออันไหนที่จ่ายแพงกว่าเนี่ยใช้ สี่ร้อยแปดสิบ หน่วยเดือนกรกฎาใช่ไหมคะจ่ายประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พอกันยาเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า หน่วย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว อ่า อืม รู้สึกพรุ่งนี้ฮะเราจะได้เห็นมาตรการว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะออกมาช่วยอะไรเราบ้าง
รู้สึกว่าจะมีการแบบห้าร้อยบาทห้าร้อยหน่วยรู้สึกจะลดค่า เอฟ ที ห้าร้อยหน่วยต่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเดี๋ยวเขาจะมีมาตรการออกมาเร็วนี้แหละฮะเพราะว่า มันกระทบกับทุกคนโดยตรงจริง จริง
ทุกครัวเรือนจริงจริง อืมนะ อันนี้คือค่าไฟนะคะ
มีอีกค่าหนึ่งอันนี้ใกล้ตัวเหมือนกันหมู ขึ้นขึ้นอีกเหรอคะ?
หมู ช่วงก่อนน่ะช่วงก่อนน่ะไปกินไปกินหมูกระทะน่ะ หมูไก่ลง
เราก็คุยกับหลานนะทำไมมันดูบางลงทำไมมันดูน้อยลง ดูเหมือนหมูชาบู
น้อยลงค่ะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่า
ราคาเหล่านี้จะดีขึ้นนะคะบวกกับมันเป็นช่วงที่ใกล้กับเทศกาลที่จะ
กินเจด้วยนะคะ อ่าหากคุณอุดมศรีสมทรงนะคะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่านะคะ
อ่า จากการที่กรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ราคาจำหน่ายนะคะ
สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทุกวันนะเขาติดตามทุกวันก็พบว่าอย่างนี้ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยราคาสินค้าอุปโภคนะคะในหมวดปศุสัตว์เนี่ยนะคะ
ทยอยปรับราคาลงค่ะเมื่อเทียบกับเดือนก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
ราคาถูกอย่างที่บอกนะคะถูกลงโดยเฉพาะนะคะชิ้นส่วนที่จะเป็นไก่เนาะ
เป็นน่องอะนะคะแล้วก็เป็นอ่าน่องติดสะโพกเนาะแล้วก็อ่า
สิ่งที่เป็น นับเป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะก็จะมีผลที่ว่ามันจะลดลงเนี่ย
ทำไมถึงลดก็ลดเพราะว่าปริมาณการผลิตเนี่ยนะคะลดลงนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพอมีผลิตลดแต่ความต้องการก็ลดด้วย
ก็เลยอะไปกันได้นะคะไม่ไม่เอ่อเขาเรียกว่าพอคนต้องการน้อย
พอผลผลิตออกมามันก็เลยเหลือในตลาดก็ทำให้ราคาถูกลง
อันนี้เรื่องของไก่เนอะสำหรับราคาหมูหรือสุกรเนี่ยนะคะ
สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยเนี่ยยังคงตรึงราคาค่ะ
หมูแนะนำสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับประชาชนผู้บริโภคค่ะ ส่วนราคาขายปลีกหมูเนื้อแดงมีแนวโน้มปรับลดลงนะคะ
ตามสภาวะตลาดที่ชะลอตัวอย่างที่บอกไปนะคะและที่สำคัญคือจากสภาพอากาศที่ฝนตกชุกด้วยนะคะ
อ่าทำให้ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงในระยะต่อไปนะอย่างที่บอกเนาะ
ฝนก็ตกน้ำก็เยอะน้ำท่วมนะคะอาจจะมีการต้องการใช้น้อยลง
แล้วก็หมูก็ไม่ได้ไม่ต้องแย่งกันว่าอย่างนี้เนาะและที่สำคัญอย่างที่ผัดไทยบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
ว่ามันใกล้ช่วงกินเจด้วยนะเนื้อสัตว์ก็จะถูกลงด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะ
ใครที่ทำวิธีถนอมอาหารเป็นนะหมูเค็มหมูอะไรต่างหมูสวรรค์ไก่เค็มทำเลยค่ะ
เพราะว่ามันกำลังที่จะราคาปรับลงแล้วนะของพวกนี้เก็บไว้กินได้ ขณะเดียวกันเราจะเข้าสู่เทศกาลกินเจวันที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ราคาผักค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นนะฮะอย่างผักชีเนี่ยกิโลกรัมละ
ตอนนี้นะ ร้อย แปดสิบ ถึงสอง ร้อยบาทเขามาตลอดเลยนะเวลา มีกินเจเนี่ย
ช่วงเทศกาลกินเจเขาไม่ให้ขึ้นนะเขาไม่ให้กินนะสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบบาท
กะหล่ำปีเนี่ยกิโลกรัมละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทคณะที่เราเคยกินกันแบบถูกถูกอะ
เป็นหกสิบถึงแปดสิบบาทฮะเขาบอกว่าแน่แน่นอนในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าผักจะปรับตัวขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติทุกปีอยู่แล้ว
แต่ปีนี้จะรู้สึกว่าคุณจะเจอหมูสมมุติหมูกิโลละร้อยกว่าบาท
คุณเจอผักชีเนี่ยกิโลละสองร้อยนะ อืมเพราะหมูมันปรับตัวลงมาแล้วถูกต้องไหมมิ้น
ค่ะ มันเหลือร้อยกว่าบาท มันถึงยุคผักจะแพงกว่าหมูไก่แล้ว
นะฮะเอาละแน่นอนนั่งข่าวอ่านข่าว
จะจบเบรกสองอยู่แล้วฮะ จริงจริงจริงแล้วเนี่ย คอแห้ง รู้สึกคอแห้ง
เราไม่ควรปล่อยอย่างที่คุณผัดไทยเคยอธิบาย

ฉันจำไว้เลยพี่ผัดไทยมาเจอฉันเมื่อสิบปีที่แล้วมั้ง
สอนฉันมดดำไม่ใช่หกเจ็ดปี

จิบจิบจิบนะอ่าเออ

น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์โซเดียมก็ศูนย์

นะครับหรือเราควรไม่ควรจะแบบว่าหิวน้ำแล้วปล่อยแบบคอแห้งอะไรไม่ควรเลย
เพราะมันส่งผลต่อร่างกายของเรา

ควรจะดื่มน้ำเนี่ยต่อวันเนี่ยคุณนับไปเลยนะ ค่ะ

บางคนบอกแก้วเล็กไม่ใช่แก้วใหญ่นี่แหละ
อย่างน้อยเขาบอกว่าสองลิตรใช่ไหมที่หนู

ดื่มนะค่อยดื่มไปเรื่อยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนคงดื่มน้ำไม่ถึงหรอกฮะ

ลองเปลี่ยนมาดูเป็นน้ำด่างอิชิตัน

มันจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลย ใช่นะคะเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะในต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือไต้หวันเนี่ยเขานิยมดื่มน้ำด่างกัน
ดำหมดจะหมดขวดแล้วนะคะเขานิยมดื่มน้ำด่างกันมากนะคะ
ตอนนี้ในไทยเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายแล้วตัวนี้เลยนะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ
น้ำด่างอิชิตันค่ะ เขาผลิตด้วยเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะคะ เจแปน
และตัวนี้เนี่ยนะคะยังมีวิตามินบีรวมด้วยวิตามินบีรวมสำคัญนะคะ
ทำให้ปลายประสาทของเราเนี่ยดีด้านะ
ทำให้เราเนี่ยตื่นตัวแล้วก็สุขภาพดีนะมดดำ ครับแน่นอนฮะ
อย่างที่บอกกันว่าน้ำด่างอิชิตันขวดนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะดื่มยาก
เพราะมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนหนูลองเปิดกินดูสิลูกขอดมหน่อยสิ
มันจะดื่มง่ายขึ้นนะแล้วทำให้ดื่มน้ำเนี่ยได้มากขึ้นด้วย
เอาจริงดื่มได้ทุกเพศทุกวัยควรมีติดบ้านติดตัวไว้เลยนะฮะ
ตัวเนี้ยมีประโยชน์จากวิตามินบีรวมวิตามินบีสิบสอง
แล้วก็มีส่วนช่วยในการทำงานปกติของระบบประสาทแล้วก็สมองด้วย
กับวิตามินด้วยนะฮะซึ่งวิตามินดีเนี่ย
จะมีส่วนช่วยในแบบว่าในการแบบว่าทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันของเรา
คืออันนี้สีมันเขามีสองสูตรอะค่ะน้ำด่างของอิชิตันเนี่ยนะคะ
สีฟ้าจะเป็นผสมวิตามินบีรวมซึ่งวิตามินบีสิบสองที่พี่มดบอกมา
เมื่อกี้ก็คือช่วยเรื่องการทำงานตามปกติของระบบประสาทแล้วก็สมอง
ส่วนสีเขียวเมื่อกี้นี้ที่พี่มดดื่มอยู่ค่ะเป็นวิตามินดีกิงโกะ
ตามินดีก็จะช่วยในเรื่องการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
ใครสนใจก็ไปเลยนะคะ อิชิตันทั้งสองสูตรนี้หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา
แล้วก็ห้างชั้นนำทั่วประเทศหรือไม่สะดวกออกจากบ้านเข้าออนไลน์เลยนะคะ
ก็จริงก็กลิ่นก็กลิ่นกลิ่นหอมเหมือนที่พี่มดบอกจริง
มันหอม คือหลายคนจะเคยเห็นกินพวกวิตามิน บี สิบสอง บี รวมกัน ค่ะ

ก็คือรวมอย่างนี้ก็คือดื่มน้ำก็คือเหมือนกับได้ทั้งน้ำเปล่าด้วย
ได้วิตามิน บีด้วยดีด้วย ได้ประโยชน์ด้วยจริงๆผู้สูงอายุเนี่ยเหมาะนะ
ผู้สูงอายุเนี่ยเหมาะเลยเพราะว่าต้องจิบน้ำแล้วมีวิตามิน
ให้ด้วย อายุเรามากมากขึ้นเรากินน้ำน้อยลง เขาบอกผิดนะ ใช่
คนเราอายุมากขึ้นควรจะดื่มน้ำแต่สังเกตไหมว่า
คนเราอายุมากขึ้นกับดื่มน้ำน้อยลง อืมแล้วเราดื่มอะไรกันเยอะขึ้นอะ
พี่มดดื่มอะไรเยอะกาแฟเหรอ กาแฟเยอะแต่พี่เป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะ อืม
คนคนสูงอายุเนี่ยเราพูดเอาตัวเราเป็นเกณฑ์เนาะ
เขาบอกว่าบางทีปลายประสาททำไมมือมันชาทำไมแบบดูมันหนืด
เขาใช้คำว่าทำไมมันหนืดมันไม่คล่องเหมือนเดิม
นี่คือเรื่องของวิตามินบีนะเวลาไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็จะให้เราทานวิตามินบีนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
คือของหนูอะเวลาแบบเวลาทำงานแล้วนอนน้อยค่ะทุกคนจะพูดเลยว่าต้องกินวิตามินบี
มันถึงจะช่วยเรื่องแบบ ให้มันสมอง มันแบบ ใช่ ใช่ ใช่อืม เขาเรียกมันดีดอะ มันเ หมือนเขาบอกว่ามันทำให้เส้นเลือดฝอยของเราอะ
เส้นเลือดฝอยมันไปทั่วเนาะ บางคนที่แบบปลายเท้าชามือชาคือมันมันไปไม่ถึงไง อืม
แต่ทีนี้พอมีวิตามินบีมันช่วยเรื่องปลายประสาทเราอะไรเราอย่างเงี้ยทำเราถึงเวลาเรากินวิตามินบีเราถึงรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างเร็วอย่างเงี้ยนะคะ
เขาบอกทำงานทำงานหนักให้กินบีถ้าแบบเป็นหวัดไม่สบายก็คือกินบีกับซี
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อจ้ะ ค่ะ
เอาละฮะแน่นอนตอนนี้โจรเยอะ เยอะจริง
แล้วถึงเวลาที่เราจะต้องสู้กับโจรด้วยตัวเอง เราจะสู้ไหวเหรอพี่มด
พี่เขาว่ามันก็ต้องสู้อะลูก มันต้องแจ้งตำรวจไหมอะ
แจ้งก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าจะทันเพราะมันเยอะแยะไปหมดเลย อืมแต่ตกใจเนาะ
วันนี้ไปดูที่สะดอกสะดอก
ชื่ออะไรอำเภอสะดอใช่ไหม

กันหน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ตำบลพังรา
ที่สะเดาสงขาเนี่ย เป็นร้านขายก๋วยจั๊บนี่หนูนะดูนะเป็นร้านขายก๋วยจั๊บเนี่ย
แล้วเขาขายหมูทอดข้าวมันหมูทอดข้าวมันไก่ทอดคือร้านอาหารทั่วไปเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งอยู่เนี่ยตำรวจไปดูปุ๊บ ไปถึงปุ๊บพบผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
ทราบว่าคือนางสาวนิวิพาอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านเนี่ยมีรอยกระสุนนะฮะ
โดนยิงเข้าที่นิ้วนางแล้วก็เศษกระสุนเนี่ย ถูกที่เสื้อตรงหน้าอกแต่ไม่ทะลุไง
ความโชคดีอะเพื่อนบ้านจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยไม่พบปลอกกระสุนหรือหัวกระสุนเลยไม่ทราบว่าเป็นปืนชนิดไหนนะฮะ
ก็เลยไปตรวจสอบพยานแวดล้อมเปิดเผยว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนางสาววิพาเนี่ย
กำลังอยู่ในช่วงระหว่างที่จะต้องเตรียม ก็ทำมาหากินทั่วไปอะ
ข้าวข้าวมันไก่ข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดเออขายก๋วยจั๊บเนาะ
เข้ามาหาที่ร้านน่าจะมีการพูดคุยกันก่อน
คุณดูจากคลิปนะจังหวะที่คนร้ายชักปืนออกมาเนี่ยเพื่อจะยิงใส่นั้นน่ะ
นางสาววิพาเอามือไปกำกระบอกปืนเอาไว้เลย

คุณดูสิเอากำกระบอกปืนเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
คือได้รับบาดเจ็บตรงนิ้วนางด้านขวาถูกต้องไหม
เพราะความใจกล้าของเขาอะไปกำกระบอกปืนค่ะ
ว่านางสาววิพากับคนร้ายน่าจะรู้จักกันเบื้องต้นเนี่ยนางสาววิพาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินกู้
กับลูกหนี้รายหนึ่งอันนี้ก็น่าจะมีปัญหาที่เขาเช็คไปเช็คมาเนี่ย
อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ ค่ะ ทวงหนี้อย่างนี้เนาะ
ทวงหนี้ ขนาดที่จะยิงอะขนาดที่เขาจะเอาปืนมาขู่
นางก็เลยกำแบบปิด คือเอามือกำปากกระบอกปืนเลยใช่ป่ะคะ
เหมือนในหนังเลยเนอะ เห็นรู้สึกว่ามันเป็นนี่แผลเป็นแบบถลอกถลอก
ถลอกใช่ไหม ใจเด็ด แต่ก็เหมือนกับเขารู้กัน ใช่ใช่ค่ะใจเด็ดมากเลยนะ
แบบว่าเหมือนตอนหลังก็เช็คกันไปเช็คกันมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูดูดูนี่ อืมอืมอืม อ่า
ไม่แต่คือจริง จะบอกว่าไงดีก็ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ทำเพราะว่า
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้อันนี้คือคนแถวนั้นก็บอกว่า
ทำไมถึงจะต้องเอาปืนมายิงกันหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหม
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาจริงเช็คไปเช็คมาเนี่ย
น่าจะแบบว่า เงินกู้นอกระบบหรือเปล่า

ใจถึงจริงนะคือถ้ามันไม่เฉียวเนี่ย

ไม่อยากให้มันเกิดความสุ่มเสี่ยง

ปกติหนูจ่ายค่าไฟพันสองขึ้นเป็นสองพัน

หนูไม่กล้าดูค่าไฟที่บ้านแล้วเนี่ยเอาจริง เครียดแล้วนะเครียด แล้วนะ เออเหมือนกัน ไม่
คือแบบ ดูเรื่องของเรา

ดูสิแต่ละคนมาเนี่ยข่าวใส่ไข่ครับ

เท่าค่าบริการครับ ค่ะ ไม่น่ากลัวเท่ากับค่าบริการครับ

จากปกติเนี่ยขึ้นมาสองพันกว่าบาทก็มี

ถ้าสมมุติเขาจ่ายพันสองขึ้นเป็นสองพัน

ทำไมเราถึงอยู่ในบรรยากาศที่มาคุขนาดนี้

ถ้าสมมุติอย่างฉันเนี่ยจ่ายเดือนละหมื่นกว่าบาท

เดี๋ยวอันนี้คือ อ๋อแต่มันค่าหน่วยมันก็ ก็
เอาเถอะโหนั่นหมื่นหนึ่งแน่ สิงหากันยา
แล้วมันอย่าลืมว่ามีค่าภาษีมูลค่าเพิ่มอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะลูก
จ้านั่นน่ะนั่นน่ะแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดร้อยเก้าสิบห้านะคุณ อย่าลืมนะลูก
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างใครที่ได้ค่าไฟกันแล้วส่งมาคุยกับเราหน่อยฮะ
อยากจะรู้จริง อันนี้เขาเท่าไหร่ ก็หมื่นหนึ่งพันเห็นไหมขึ้นเป็นหมื่นสามหมื่นสี่
ดูดูฉันสนใจตรงแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ นั่นแหละบ้านคุณผัดไทยประมาณนี้ถูกต้องไหม ประมาณสักหมื่นหนึ่งถูก
เราเรามีดอกไม้ไง อ๋อคุณทำร้านดอกไม้ปกติเท่าไหร่ต้องเปิดตลอดเวลา
บางทีมันนี่แหละอารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณหมื่นสองก็เตรียมไว้สักหมื่นห้าก็คือไม่เอาโอเคก็ไม่น่าตกใจเยอะก็สามพันกว่าบาทคุณ
เพราะคุณเปิดร้านดอกไม้ มันไม่เป็นร้านแต่ว่ามันต้องเก็บของไงบางทีเออ เข้าใจ
เดี๋ยวนี้มันขายออนไลน์แล้วค่ะไม่มีหน้าร้านแล้ว
เมื่อก่อนเขาเปิดร้านทุกอย่างผัดไทยทำทุกอย่าง

งวดไหนไม่เจ็บคะพี่ผัด

คือจะบอกว่าไอ้เรื่องการต่อคิวเพื่อกด ได้สลากเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร

ไล่ตั้งแต่ที่แบบคนมานั่งรออันนี้ปกติ
เอารองเท้าแตะไปจองเพราะบางทีแดดร้อน

เอาป้ายกระดาษแปะไม้แขวนเสื้อมาเขียนคล้องไว้เลยจ้ะ
จองคิวกดสลากวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน

ใครดึงออกมีปัญหากับผมแน่มีวงจรปิด

เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ทัวร์ลงสิคะ ค่ะ อืม
ทัวร์ลงเสียชัยยะเลยโทรด่าเลยอะ
คนโทรไปด่าคนอุ้ยเยอะแยะมากมาย
เสียชายะเลยบอกว่าผมขอชี้แจงได้ไหม
ผมขอชี้แจงและขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น

คนเนี่ยถ่ายแล้วก็แชร์ลงโซเชียล
คนก็ด่ากันยับเยินไปหมดเลย
เสียชัยยะเนี่ยเป็นเจ้าของแผ่นป้ายนี้
อายุสี่สิบสองปีเขาบอกเขาเขียนเองจริง
คือเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเฝ้าจองคิวกดลอตเตอรี่เหมือนทุกคนนี่แหละ
คือปกติทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือนเจ็ดโมงครึ่ง
เขาจะมากดจองสลากไว้ขายในงวดถัดไป

ว่าเออติดป้ายเอาไว้ว่าเออเขาจะกด
ซึ่งจริงเมื่อก่อนมันกดเวลาไหนก็ได้
เพราะสลากมันมีเพียงพอจำได้ไหมคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยเห็นกรณีที่แบบ
ตบตีก่อนหน้านี้มีตบแยกกันแย่งสลากอะ

แต่หลังเนี่ยเสียชัยยะบอกว่า

เพราะเวลาเริ่มกดได้คือเจ็ดโมงครึ่ง

ถ้าคุณมาไม่ทันในสองนาทีคือสลากหมด
เขาเลยบอกว่าหลังจากที่เมื่อก่อนติดป้ายเอาก็ยังมากดได้
และถ้าเขาไม่มาเฝ้าเนี่ยก็จะมีผู้ค้าสลากรายอื่นมาดึงป้ายจองออก
เขาก็เลยอยากส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจ
ช่วยแก้ปัญหาหน่อยทำสลากให้เพียงพอหน่อย

ส่วนพอประเด็นที่เขาเอาแผ่นกระดาษจองเนี่ยมาเขียนเอาไว้แล้วคนก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลเขาก็โดนทัวร์ลงคนโทรมาด่าเขาก็เยอะเขาเลยบอกว่าอยากขอชี้แจง
โทษแต่ถามว่ากระดาษนี้เขาเขียนจริงไหมเขียนจริงแล้วเขาก็ใช้วิธีจองแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริง

อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน

เอาในรูปแบบของการต่อคิวที่เรารู้จักก็แล้วกัน

ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มาแต่คุณเอาของมาวางจอง

คนที่เขามาก่อนเขาก็ต้องรอคุณมาอย่างนี้เหรอ

แต่ปกติถ้าพูดถึงคิวที่มิ้นนึกออกก็คือแบบ

มีเสียงเสีย ใช่ไหมเออ ขอฟังเสียงเสียหน่อยสิ มีเสียงเสียด้วยในประเด็

ผมก็ขอโทษตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ

คือมีปัญหาคือก็ปัญหาก็เรามาคุยกัน
ตอนนี้ก็เคลียร์เคลียร์กันที่หน้าตู้ได้แล้ว

มีปัญหาใช่ไหมเจอผมแน่มีปัญหาแน่
คือความนัยยะการฟังคน

เราเคยเห็นของที่โรงพยาบาลรัฐเนาะ อืม
บางทีคุณผู้สูงอายุน่ะ

เจ้าตัวเขาก็อยู่แถวนั้นแหละแต่ยืนไม่ไหวแล้ว

แต่ถ้าในกรณีแบบตัวเองไม่อยู่
ไปอะไรไปเลยแบบนี้มันได้หรือเปล่าล่ะ

ต้องมานั่งคุยกันว่าการต่อคิวคืออะไร

ยืนต่อไม่พูดประเทศอะเนอะ

ยืนตรงหน้าพี่ยืนเหมือนยืนรอใครเลยนะ
ยืนยืนแล้วก็เอาตัวเข้ามาเลยอะ

แต่แต่ตอนแรกยืนอย่างเงี้ยืนเหมือนรอใครอะไม่

เดี๋ยวนะ งงว่าเราควรจะยังไงว่าแบบ งง

คือผิดเขาผิดอยู่แล้วไงแต่ว่า

เขาอะไรแล้วอย่างเงี้ย เออ

วัฒนธรรมการเข้าคิวแต่ละประเทศ
ไม่เหมือนกันพี่มดคือบางประเทศเขา

ประเทศคือใครมาก่อนได้ก่อน

คุณจะต้องต่อคิวแบบแถวเรียงเดี่ยว

หรือบางทีอย่างนี้นะคะไปซุปเปอร์

คนที่อยู่คิวข้างหน้าของเยอะแล้ว คนถัดไปของชิ้นเดียว อืม

เขาก็จะย้ำคำว่าคิวก็ต้องรออย่างนี้

แต่ปัญหาคือแคชเชียร์บอกคนน้อยเอามาก่อน ถูก

จริงถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ต้องไก่เกิดก่อนนะ อะก็เนี่ยเห็นไหมเราก็เขียน

เรายังทันอีกข่าวหนึ่งไหมคะ เดี๋ยวเบรกกลับมาฮะ ทันไหม
นะคะ เดี๋ยวมาค่ะ เนี่ย
แชมพูปิดผมขาว อืมช่วงนี้กลับมาเติมความหวานนะเติม
เติมความหวานตามดาราคู่นี้

แล้วเราอยู่มากี่ปีแล้ว ปีแล้วเหรอคะ อย่าถาม
เห็นณเดชน์มาตั้งแต่แบบว่าเมื่อก่อนมันน่ารัก
คือมันมาตอนที่แบบว่าณเดชน์มาจากขอนแก่นใหม่
นั่งรถทัวร์มานะเธอ นี่

แล้วก็นั่งรถทัวร์จากขอนแก่นมาเรียนแอคติ้ง
แล้ววันอาทิตย์ตอนเย็นเหมือนมาโรงเรียนอะ

วันไหนเห็นจนวันนี้สิบเอ็ดปี

ดีมากมากเลยสองคนนี้น่ารักมาก

ดูแฮชแท็กของเขาเอาแล้วกันเนาะเขารักกันมาก
ทุกคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมีความสุขนะคะ

เขาเนอะเออรอเขาแต่งนี่แหละค่ะ อยากดู คู่นี้เขาน่ารัก เนอะ
หน้าเริ่มเหมือนกันแล้วเนอะ เออใช่เขาบอกอยู่กันไปเรื่อย
หน้าเริ่มเหมือนกันแล้วนะจริงเหรอคะดูดิ หรือเป็นหน้าฝรั่งอยู่แล้ว
ทั้งคู่ แต่น่ารักณเดชน์น่ารัก ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ สิบเอ็ด
ปีค่ะ อืมพูดถึงยาย่านึกถึงยาย่าเคยสร้างเทรนด์เทรนด์หนึ่งนะคะ
คือใส่เสื้อลายช้างจำได้ป่ะคะ อือฮึ เสื้อแบบเสื้อช้างคือจริงๆอันเนี้ย
เขาบอกว่าเป็น พวกเสื้อลายช้างกางเกงลายช้างมันเคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนนั้นยาย่าใส่ แล้วล่าสุดตอนนี้ไอ้กางเกงช้างอะอืม
ที่เป็นผ้านิ่มหน่อยแล้วเป็นลายช้างแบบที่ต่างชาติชอบไปซื้อกัน
แถววัดแถวอะไรใช่ตอนนี้มันกลับมาฮิตอีกรอบนึงแล้วนะคะ

แต่ทุกคนมีหมดนะทุกบ้านมีหมดนะใช่

เวลาใครที่จะไปแบบวัดพระแก้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วบางทีสมมุติใส่กางเกงขาสั้นหรือใส่อะไรอย่าง
ให้ขายแล้วคือเป็นกางเกงช้างแบบเนี้ยเพื่อนเลยเรียกว่าอ๋อแบบนี้คือกางเกงสุภาพ เขาให้ใส่กางเกงแบบนี้ เข้าไปได้อะไรเงี้ย เออ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าขายดีมาก อ๋ อ เอ อ
เลยค่ะนี่ได้คุยกับเจ้าของร้านขายกางเกงลาย
ช้างเขาบอกว่าขายดีสุดๆเพราะว่าตอนนี้ใครไม่มีถือว่าแบบตกเทรนด์
ก็งงเหมือนกันว่าทำไมกางเกงช้างมันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกว่าพอมีศิลปินเอาไปใส่อะไรอย่างนี้
คนก็อยากจะใส่ตามเทรนด์ตามกระแสอะไรอย่างนี้นะคะ

แล้วก็ถนนคนเดินวันอาทิตย์เนี่ยที่เชียงใหม่นะคะ

เราก็เรียกมูมูน่ะเวลาใส่คุณ แม่ แม่ใส่ยายใส่แบบญาติผู้ใหญ่ใส่แบบเป็นรดน้ำอะไรเช้าเช้าก็ ผ้านี้แหละค่ะ มันนิ่ม ใช่ มัน สบาย ค่ะ อ๋อเห รอคะ อืม มันนิ่ม แบบมัน นิ่มเย็น สะ ใจดีคนเขาก็เลยชอบกัน ในระหว่างที่เราดูกันอยู่
บ้านเปิ้ลเนี่ยจ่ายคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลทำผมเขาบอกว่า ปกติเนี่ยจ่ายเปิ้ลไม่ใช่เปิ้ลนี้นะเปิ้ลเปิ้ลเคยค่าค่าบ้านไฟอยู่คุณเปิ้ลอ๋อ
เดือนนี้เจอไปเก้าพันเก้าค่ะ
เฮ้ยหนูไม่อยากคิดแล้วเนี่ยว่าค่าไฟบ้านหนูเท่าไหร่
คุณช่วยส่งกันมาหน่อยเนี่ยคุณต้องดูในทวิตเตอร์เขาบอกว่า
เนี่ยปกติถ้าเจอหกพันก็จะเป็นเก้าพัน
ก็นี่หกพันกลายเป็นเก้าพันเก้าอันนี้ก็จะสัก
หมื่นห้า หมื่นห้าเลยเหรอพี่มดหนูหนูไม่ไหวนะ

ทุกวันนี้ก็เจ็ดวันอยู่แล้วหนูต้องทำงานแปดวันต่อสัปดาห์แล้วแหละ
ใช่โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
เอาละฮะไปดูกันดิวอวดภาพลูกชายน่ารักมาก
น่ารักอืมน่ารักมากนะแล้วก็น้องดูหน้าแบบเขาเรียก

เอ็กโซติกอะเออดูแบบไม่เหมือนใครเนอ

ถ้า exotic จะกลายเป็นคำว่าประหลาด
เหมือนหน้าเขาเป็นแบบเฉพาะ

แล้วยิ้มง่ายเขาบอกว่าน้องเป็นคนที่ยิ้มง่ายด้วยนะคะ

จะมีหน้าหลากหลายอารมณ์มากเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยภาพน่ารักเห็นไหมคะไซรัสเนี่ย

งานนี้ก็แฟนก็มากดไลค์กันรัวนะ

สายฟ้าพายุหลายคนเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่เด็ก
ปิดท้ายครอบครัวของแม่ชมกับพ่อน็อต
เมื่อก่อนทีมงานฉันเช้ามันจะต้องดูเด็กแฝด

ปกติจะเห็นแบบไม่ลงสายฟ้ากับพายุก็ลงแบบแอบิเกลถูกไหมคะ
คือลงแยกกันรอบนี้มาครบทั้งบ้านเลยจ้าห้าชีวิตนี่

ก็น่าจะเป็นฮาโลวินปีแรกของแอบิเกลนั่นเอง

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา